เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่แยกค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
มอเตอร์ไซคันนี้ใจร้อนค่ะ
ก็ไม่รอให้ไฟเขียวนะคะฝ่าไฟแดงไปจนเกิดเรื่องสลดเกิดขึ้นค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือรถพ่วงขับมาทางตรง ก็ขับมาทางตรงปกติเนี่ยค่ะ
แต่ว่ามอเตอร์ไซคันที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยค่ะ
คือก็ไม่รู้ว่าอาจจะรีบหรือจากอะไรก็ไม่ทราบนะคะ
ถูกลูกพ่วงเกี่ยวมุดเข้าไปใต้รถพ่วง
ก็ถูกทับทั้งคนทั้งรถนะคะ
นี่เลยนะคะนี่สี่แยกไฟแดงเทศบาลสองถนนสิริโสธร
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวนรินทรนะคะ
คือก็ถูกรถทับอะนะคะสภาพบาดแผลเราคงไม่ต้องว่ากันนะคะ
รถสิบแปดล้อนะคะด้านท้ายก็มีมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายติดคาอยู่ค่ะ
คนขับรถพ่วงคือคุณธนกฤษอายุห้าสิบสองปีค่ะก็รอให้การกับตำรวจบอกว่า
กำลังจะไปขนดินที่อำเภอพนมสารคามพอมาถึงตรงนี้เป็นไฟเขียวอยู่
เขาก็ขับผ่านสัญญาณไฟตามปกติ แล้วตอนขับเนี่ยได้ยินเสียงคลืดคลืดอยู่ใต้ท้องรถลงมาดู
อ้าว รถมอเตอร์ไซค์ติดอยู่ใต้ท้องรถเขายืนยันบอกไม่เห็น
แล้วก็ไม่มีเจตนาที่จะให้เกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นเลยค่ะ
เห็นมอเตอร์ไซค์ไหม อ๋อ ไฟสัญญาณไฟเขียวเราเหรอครับ แล้วมาเห็นตอนก็คือชน กำลังไปไหนครับเนี่ย ไม่เห็นครับ มาคือมันโล่งๆอยู่แล้วไง ใช่ครับผมไฟเขียว มาเห็นตอนเกี่ยวแล้ว ผมจะกลับไปที่พนมครับ กลับไปที่พนมมาจากไหนครับ
ไปหนองจอกครับ อ๋อหนองจอกไปลงดิน
คนขับรถพ่วงก็ต้องถูกนำตัวไปสอบสวนนะคะส่วนผู้เสียชีวิตนั้นหลังชนะสูตรเสร็จ
ก็ส่งให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
นี่ก็เป็นอุทหรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ

ร่วมทางแยกไม่หยุดก็ชะลอก็ยังดีฮะนะครับ